มาลุยกันต่อครับกับรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ
ผมเชื่อว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่กองทัพช้างศึกไทยนะครับ
สร้างความศรัทธาสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอลทั้งประเทศนะครับ

มีเรื่องราวมากมายมีแมทดีนะครับ
และมีเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เราประทับใจเหลือเกินนะครับ
ในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ

สุดยอดเหตุการณ์สุดประทับใจของฟุตบอลไทย
ในปีที่ผ่านมาจากโค้ชซิโก้
เหตุการณ์ที่ประทับใจจริงแล้วเนี่ย
ในการคุมทีมชาติไทยเนี่ย
ก็ประทับใจทุกเกมทุกแมทอยู่แล้วนะครับ
แต่ที่คิดว่าฝังอยู่ในหัวใจ
อย่างแรกก็คงจะเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
เพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ
ก็พยายามบอกกับตัวเอง
แล้วก็พอมาเป็นโค้ชก็พยายามบอกน้องว่า
คุณจะได้แชมป์อะไรในโลกนี้ไม่ยิ่งใหญ่
เท่ากับได้แชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ซึ่งเป็นถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งตรงนี้นักบอลทุกคนก็จะรู้
ก็มีโอกาสขึ้นรับถ้วยพระราชทานจากผู้แทนพระองค์นะครับ
จนล่าสุดนะครับก็มาเป็นโค้ดนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ
ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้านะครับมีพระอาการประชวร นะครับ
ซึ่งเราก็พยายามบอกน้องทุกคนว่า
ถ้าเราเป็นนักกีฬาของพระราชาเนี่ย
เราจะทำยังไงให้พระองค์ท่าน มี

มีรอยยิ้ม มี ความสุขนะครับ
ฉะนั้นเราก็พยายามบอกน้องนะว่าปีนี้เป็นปีสำคัญ
ฉะนั้นถ้าคุณอยากเห็นพระองค์ท่านเป็นอย่างที่พี่โก้ว่า
ก็คือต้องนำชัยชนะนะครับ
แล้วก็สร้างความสุขโดยการเป็นแชมป์ให้ได้
เหตุการณ์ที่ประทับใจแล้วก็สิ่งที่ ภาคภูมิใจอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือการผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมเอเชีย

ยิ่งใหญ่แล้วก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็พยายามติดตามนะครับ
ให้กำลังใจน้องนักฟุตบอลโดยเฉพาะน้องๆ
ว่าวันนี้เนี่ยนะฮะกระแสทุกอย่างนะครับ
บอลคาดหวัง แต่ ในฐานะที่เป็นโค้ชก็พยายามที่จะถ่ายทอดแล้วก็พาทีม แล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อม ต้องใช้ความมุ่งมั่นความอดทนในการที่จะทำงานให้หนักยิ่งขึ้นนะครับ
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ประทับใจ
คงไม่ใช่เป็นเรื่องของผลงานของทีมนะครับ
สิ่งที่ประทับใจเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้
จากเดิมที่คนดู สองร้อย คน ตั้งแต่วันแรกที่เดินทางเข้ามา
แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อตั๋ว
จองตัวไม่น่าเชื่อว่าทุกคนมารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
ตัวสี่หมื่นห้าหมื่นใบขายหมดเกลี้ยงภายในสามสิบนาทีเนี่ย
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ยากที่จะเกิดขึ้น
บอกว่าทีมชุดนี้นะครับเล่นสนุกเล่นมันนะครับไม่มีถอดใจ เก้าสิบ นาทีไม่มีหมด
กรรมการยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลาทุกคนก็ยังวิ่ง
เราก็เชื่อว่าถ้าทุกคนเดินไปด้วยกันร่วมทางกันไป
ผมคิดว่าทีมชาติไทยของพวกเราก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ
ในวงการฟุตบอลตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ล่ะครับ
วงการฟุตบอลของเราเนี่ยจะก้าวไปไกลแค่ไหนจะมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง
วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับเรานะฮะ
เขารอเราอยู่แล้วช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

เหมือนนักฟุตบอลคนไหนในทีมชาติไทยของเราฮะ

นะครับห้าแมชที่เหลือของทีมชาติไทยนะครับ
ในเดือนสิงหาเนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ย
นี่ เชียร์บอลไทย